เรื่องของคุณครูกับนักเรียน

ถูกต้องค่ะการเรียนนั้นสำคัญนะคะ
นักเรียนก็ตั้งใจคุณครูก็ตั้งใจค่ะ
เหมือนคุณครูกับลูกศิษย์คู่นี้นะ
คุณครูก็ตั้งใจให้การบ้านนักเรียน
นักเรียนจะว่ายังไงบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ

คือรับไปเถอะครับการบ้านข้อเข่าคุณครูเสื่อมหมดแล้ว

จับแล้วแต่ว่าระวังไหมไม่รู้

ใช่แต่คุณครูก็ตั้งใจไงแล้วก็เป็นการส่งการบ้านมอบ
การบ้านแบบน่ารักให้กับน้องหนูตัวเล็กคนนี้

รับเถอะนะรับเถอะนะทำการบ้านหน่อยนะรับหน่อยนะ
ครูไม่ไหวแล้วจ้าปวดขาแล้วจ้า

แต่ว่าเป็นคลิปที่น่ารักมากนะ
คุณครูคนนี้ชื่อคุณครูออมแหละ

เป็นอย่างนี้จริงคุณครูหลายคนเขาปรับตัวนะ ต้อง
มีช่องทางออนไลน์ของตัวเอง มีลีลามีสไตล์ของแต่ละคนใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวโรงเรียนก็จะเปิดละ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หลายโรงเรียนก็อาจจะเปิดได้แล้วน้องก็จะไปโรงเรียน
แล้วก็เตรียมทำการบ้านเตรียมรับการบ้านจากคุณครูกันได้เลยนะจ๊ะ